ว่าเป็นวันสำคัญแล้วครับที่เราจะเชียร์ทีมชาติไทยกันในการออก
เกมแรกของบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
เจอกับเวียดนามในบ้านแน่นอนครับวันนี้ไทยรัฐทีวี
รับหน้าที่ในการถ่ายทอดสดเริ่มสนามตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเกมจากคิกออฟเวลาหนึ่งทุ่มครับไปดูความพร้อมเมื่อวานกันหน่อยนะครับของทั้งสองทีมในการแถลงข่าวแล้วก็ทีมชาติไทยมีการตั้งกัปตันทีม
ขึ้นมานะครับเดี๋ยวดูซิว่าใครจะได้ตำแหน่งนี้ไปครับ อากิระนิชิโนะนะครับขึ้นแถลงข่าวครับเขาก็บอกว่าแต่งตั้งศิวรักษ์เทศสูงเนิน
ประตูจากบุรีรำเป็นกัปตันทีมเนื่องจากว่ามีความเป็นผู้นำค่อนข้างสูง
จากที่สัมผัสได้ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานี่คือมุมมองนะครับ
จากการเก็บตัวฝึกซ้อมในช่วงเวลาที่มีอยู่ของอดีตกุญสือทีมชาติญี่ปุ่น
นิชโนก็ยังบอกนะครับว่าจากการเก็บตัวฝึกซ้อมก็เห็นว่านักเตะไทยมีศักยภาพค่อนข้างสูง
แต่ว่ายังขาดประสบการณ์ในเวทีระดับเอเชียโดยเฉพาะผู้เล่นดาวรุ่ง
ซึ่งเชื่อว่าจะสามารถดึงศักยภาพผู้เล่นเหล่านี้ออกมาได้
ส่วนประเด็นของศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างไทยกับเวียดนามก็ยอมรับว่ากดดันอยู่บ้าง
ที่ต้องแบกรับความคาดหวังจากแฟนบอลไทยที่หวังจะเห็นการคว้าชัยเหนือเวียดนาม
แต่ก็จะเปลี่ยนความกดดันเหล่านั้นให้เป็นความกระหายที่จะเอาชนะในเกมแรกให้ได้
เจ้าแชมป์สิวรักษ์นะครับบอกว่าเวียดนามเนี่ยเป็นทีมที่ดี
แต่เป้าหมายสำคัญก็คือต้องเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายในโซนเอเชียให้ได้
ทุกนัดที่ลงเล่นสำคัญทั้งหมดและอยากทำให้คนไทยมีความสุขในทุกๆเกม

เป็นทีมที่เก่งนะครับแล้วก็เป็นทีมที่ดีนะครับ

มันก็มีแปดนัดนะครับ

ทุกนัดเนี่ยก็สำคัญต่อเรา
ทุกนัดนะครับ พวกเราก็

นะครับในทุกๆนัดครับผม

ก็พูดถึงประเด็นร้อนเลยครับ

เผยแพร่ภาพการซ้อมแบบปิดของ

ขอโฟกัสกับเรื่องนี้แล้วก็ไม่เกี่ยวกับการ
เตรียมทีมแน่นอนแล้วก็เป็นเรื่อง

หากนักข่าวเวียดนามอยู่ในบริเวณที่สังเกตเห็น
ก็เป็นสิทธิ์ที่สามารถทำได้ครับ

ส่วนนักเตะไทยนั้นก็ไม่ได้มีแค่ชนะทิพย์

เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีแล้วก็ไม่ใช่เกมที่ง่าย
ของทั้งคู่เพราะว่าต่างฝ่ายต่างต้องการชัยชนะด้วยกันทั้งสิ้นครับ ส่วนกรณีที่สื่อเวียดนามจาก สำนักนะครับ
จากมุมมองด้านบนเนี่ยนะครับที่ไปอยู่ในสถานที่พักสักแห่งหนึ่ง
โรงแรมหรืออพาร์ทเมนต์อะไรก็ว่าไปนะครับ ล่าสุดนายพาทิตสุภพงศ์
รองเลขาธิการสมาคมแล้วก็โคศกของสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
เพื่อชี้แจงเรื่องทั้งหมดแล้วก็ยังมีการส่งข้อมูลทั้งหมดนะครับ
ส่วนเกมระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนามก็เน้นย้ำกันอีกครั้งนะครับ
วันนี้แล้วครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะเริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดนะครับ
มีการวิเคราะห์เกมกันวันนี้เราเจอกับโจ้ห้าหลาสรายุทธชัยคำดีนะครับ
แล้วก็แฟนบอลชาวไทยครับสามารถร่วมฝากสมรภูมิบอลโลกไปด้วยกันครับ
ฝ่าสมรภูมิบอลโลกแล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวได้ทุกช่องทางของไทยรัฐครับ